ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่อุกอาจเหลือเกิน
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับช่วงสายสาย
ห้องประชุมในโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
เขาก็เป็นพนักงานขายหรือว่าเซลล์ของโชว์รูมกำลังประชุมกันอยู่
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็ทะเลาะวิวาสแล้วก็ยิงเขาตาย
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตามหาสาเหตุให้

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องประชุมนะครับ
ท่านจะเห็นว่าคนเข้ามาก่อเหตุเนี่ยคือเสื้อดำเนี่ย
ชกคนที่เขาบอกว่ามีเรื่อง
กินแหนงแคลงใจกันอยู่ค่ะเสื้อแดงอะนะเสื้อขาวนี่เขาก็

ตอนแรกเนี่ยคนเสื้อขาวถูกหาเรื่องก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นลูกศรสีเหลืองที่ตอนนี้ล้มลงไปแล้วอะค่ะ

แล้วไม่ใช่แค่ต่อยแค่ทำร้ายฮะยิงเข้าไป

หลายนัดด้วยนะครับแล้วนี่ฮะนี่ยิงเข้าไปแล้วนะ
กระทืบซ้ำอะค่ะ
คนอื่นก็พยายามเข้ามากันออกไปนะฮะท่ามความตกอกตกใจ
เขาก็ไม่รู้ว่าผู้ชายเสื้อดำคนนี้เราเขียนชื่อไว้ให้แล้วแต่เดี๋ยวเราไล่ให้อีกทีนึงว่าจะมาก่อเหตุยิงซ้ำมายิงคนอื่นอีกหรือเปล่า เขาก็พยายามที่จะช่วยนะฮะเพื่อจะเอาคนที่ถูกยิงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
แล้วจังหวะที่เขากำลังชุลมุนวุ่นวายกำลังตกอกตกใจแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ถูกยิงอยู่
มีผู้หญิงเสื้อแดงคนหนึ่งไปนั่งกอดอยู่เนี่ยนะฮะนั่นคือภรรยาของเขานะฮะ
เขาทำงานที่เดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ภรรยาของเขาก็พยายามเข้าไปนั่งดูสามี ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ก็มาเดินวนวนอยู่ในห้อง
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่า พอก่อเหตุแล้วทำปืนหล่นเอาไว้ มาเดินวนหาปืน

นี่ฮะ อันนี้คือช่วงที่ ต่อยแล้วก็ยิงเขา
จังหวะที่ต่อยแล้วยิงเขาไปแล้วเนี่ย มากระทืบเขาซ้ำอีก
แล้วเหมือนกับปืนหล่นค่ะเหมือนกับตัวเองเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเหยียบเข้าไปที่หน้าเลยนะคะสองครั้ง
คนก็มาผลักออกไป มาดึงออกไปค่ะนะ
นี่ฮะแล้ว เอ๊ะมีจังหวะที่มาเดินวนหาปืนไหม
อันนี้ตอนต้นนะฮะที่เข้ามา
ตอนที่เข้ามามีเรื่องมีราวครั้งแรกอะนะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยมีสามคนมีคนที่ถูกยิงเจ็บเนี่ยมีสามคนนะครับ
แต่ว่าเสียชีวิตหนึ่งนะครับผู้ก่อเหตุชื่อนายสุพัฒน์นะ
เสื้อดำนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อฮาริสคิดดี
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขายนะครับ
ถูกยิงสี่นัดเข้าท้องสองนัดใต้หายปลาร้าขวาหนึ่งนัด
แล้วก็ลำคอหนึ่งนัดนะครับส่วนผู้ที่ถูกกระสุนลูกหลงอีกสองคนบาดเจ็บ
มีนายสมชายพงประพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท
กระสุนฉลับเข้าที่ขาขวานะฮะหนึ่งนัด กับ ค่ะ
นายธานินพิมพ์ศรีกล่ำอายุสี่สิบสามปีเป็นที่ปรึกษาการขายถูกยิงกระสุนฉลับเข้าที่ก้นกบนะฮะ
คนก่อเหตุคือนายสุพัฒน์สุขพันธ์อายุสี่สิบสามปีเป็นที่ปรึกษาการขายเหมือนกัน
ภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นว่านายสุพัฒน์พอก่อเหตุแล้วก็มาเดินวนอยู่ในห้องประชุมที่ก่อเหตุอยู่อีกสองสามรอบ

คือไม่ได้คนเจ็บก็ยังนอนแบบเจ็บอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะคนอื่นก็พยายามจะประคองคนเจ็บออกไปแต่ว่าคนก่อเหตุก็คือ เดินมองหาของกลาง
ผู้หญิงที่ลงไปพยายามกวักมือเรียกให้คนช่วยเนี่ยคือภรรยาแล้วเนี่ยนี่เข้าไปตรงนี้คือก็ไปเดินหาปืน

แล้วดูนะฮะเขาพยายามดึงอ่าเดี๋ยวปล่อยภาพไปเรื่อยเลยตอนที่เขาพยายามดึงดึงออกมาจะถึงหน้าประตูอยู่แล้ว

รถยนต์ของตัวเองนะฮะ ขับหนีไปที่บ้านพักที่นครปฐมอะ แล้วก็ไปเก็บปืนเก็บกระสุนที่บ้านเพราะว่าสะสมไว้เยอะ แล้วเปลี่ยนรถเป็นกระบะป้ายแดงขับหนีไปที่บ้านเกิดจังหวัดราชบุรีสุดท้ายแล้วตำรวจที่นู่นนะฮะเขาประสานกันแล้วก็ไปดักจับเอาไว้ได้

ปืนเนี่ยคุณอรัชพร

เอาไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้
กระบอกนี้รวมกระบอกที่ถือไปก่อเหตุด้วยนะ

จุดสองสองยี่ห้อซีแซด

เกือบหกร้อยนัด โอ้โห คือตำรวจ บอกว่าจากการให้ปากคำเบื้องต้นของนายสุพัฒน์เนี่ยบอกว่าขับรถกลับไปที่บ้านเนี่ย
หลังจากก่อเหตุที่โชว์รูมก็คือแน่นอนว่าตั้งใจหลบหนีแต่ก็เนี่ยมาเก็บปืนเก็บกระสุนของตัวเองก่อน
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวตำรวจต้องตามมาที่บ้านแน่ก็พยายามมาเก็บหลักฐานต่างแล้วก็เปลี่ยนรถหนีไปสุดท้ายไม่รอดนะครับ
ตอนที่ถูกคุมตัวไปทำแผนเมื่อวานนี้นะครับ
ก็มีการพยายามสอบถามแรงจูงใจในการก่อเหตุกันเพราะว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน
พฤติกรรมต่างทั้งตอนยิงเขาแล้วแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะ
แต่ว่าผู้ต้องหาไม่ตอบนะฮะสีหน้านี้นิ่งเฉยตลอด
ตำรวจแจ้งข้อหาเอาไว้ก็คือฆ่าคนตาย
แล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธปืนครอบครองอาวุธปืน
ซึ่งผู้ต้องหาก็สารภาพทุกข้อกล่าวหา
วันนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับคนก่อเหตุ นายสุพัฒน์นะฮะ
ก่อเหตุยิงเขานายสุพัฒน์สุขพันธ์อายุสี่สิบสามปี
ข้อหาต่างก็อยู่ที่หน้าจอนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ปมเงื่อนมันจะมาจากเรื่องอะไรกันแน่
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้
ภรรยาผู้ตายหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือผู้จัดการสาขาบอกว่า
สองคนนี้เนี่ยฮะนายสุพัฒน์ผู้ก่อเหตุกับนายฮาริสผู้เสียชีวิต
เขามีเรื่องมีราวกันมานานแล้ว
เขาเป็นพนักงานฝ่ายขายด้วยกันเคยแย่งลูกค้ากัน

แต่ภรรยาหรือว่าผู้จัดการสาขาแล้วก็เพื่อนร่วมงานบอกว่า

เรื่องงานไม่น่ามีปัญหาไม่น่าเกี่ยว
คงจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
อย่างเช่น ไม่ถูกชะตากันไม่ชอบหน้ากัน
มีเรื่องนู่นนี่นั่นกันตลอดอะไรประมาณอย่างนี้
แต่วันนี้เราได้มูลเหตุใหม่มาเรื่องหนึ่ง

ทางภรรยาเขาก็ตั้งข้อสังเกตอยู่
ตอนนี้ศพของนายฮาริสตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดจันทาราม

เขาเป็นคนรัชบุรีนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครอบครัวนำร่างของนายฮาริสคิดดีอายุสี่สิบสี่ปี
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันดาราม
มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกวันนี้
ภรรยาก็คือนางสาวธิดารัฐ ก็นั่งเนี่ยฮะไม่ห่างศพของสามีเลย
ในช่วงของการรดน้ำศพนะครับ
นั่งมองสามีอยู่ตลอดฮะ ใครเห็นก็เศร้าอะ ค่ะเนี่ยดู
สารจับใจอะ นี่ฮะ เธอบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่การสูญเสียสามีไปเท่านั้น
แต่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอค่ะมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาในห้องประชุม
ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ หลังจากรดน้ำศพเสร็จนะครับ
ภรรยาของนายฮาริส เปิดใจกับเรานะครับเกี่ยวกับปมเหตุทั้งหมด
โดยเล่าให้ฟังบอกว่ามูลเหตุเนี่ยนะถ้าจะเอาเรื่องขัดแย้งบาดหมางกันเนี่ย
นายสุพัฒน์ผู้ต้องหากับสามีของเธอเนี่ยมีเรื่องบาดหมางกันมาจริง
เรื่องแย่งลูกค้า แต่มันเกิดมาห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นสามีของเธอเข้ามาเป็นเซลล์ขายรถใหม่
ที่โชว์รูมนะฮะแล้วไปคุยกับลูกค้าคนเดียวกัน สุดท้ายลูกค้าเลือกซื้อรถกับสามีของเธอ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่ลงลอยกันระหว่างสามีเธอกับนายสุพัฒน์ผู้ต้องหา
เช้าเมื่อวานก่อนที่จะมีการประชุมกันที่โชว์รูมนะครับที่ห้องประชุม
ภรรยาของผู้ตายบอกว่ามีเพื่อนที่เป็นเซลล์ด้วยกันโทรศัพท์มาหาเธอ
แล้วก็หานายฮาริสสามีด้วยนี่คือนายฮาริสนะครับผู้ตาย
โดยเพื่อนที่เป็นเซลล์ด้วยกันเนี่ยโทรมาบอกเช้าเมื่อวานนี้ว่า
อย่าให้สามีเธอไปประชุมที่บริษัทนะค่ะเพราะว่านายสุพัฒน์ผู้ต้องหา
เที่ยวไปบอกใครต่อใครเพื่อนเพื่อนเซลล์ด้วยกันว่าเดี๋ยววันนี้มีประชุมเนี่ย
เขาจะมาประชุมแล้วจะมาปิดเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น คือมีโทรศัพท์มาเตือนผู้ตายแล้ว
เตือนภรรยาผู้ตายด้วยเตือนทั้งคู่เลย ในส่วนของภรรยาเนี่ยบอกว่าเพื่อนที่เป็นเซลล์เนี่ยบอกว่า
อย่าให้สามีไปประชุมนะ เพราะว่าสุพัฒน์เนี่ยไปบอกเพื่อนหมดเลยว่าเดี๋ยววันนี้มีประชุมเนี่ย
เดี๋ยวจะมาปิดเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะนะฮะแล้วนายสุพัฒน์ ก็ยังไปบอกกับผู้จัดการสาขาว่า
วันนี้เดี๋ยวผมจะมาประชุมด้วย แล้วในที่ประชุมถ้าใครขวางผมใครมาขวางทางผมเดี๋ยวผมเอาตายให้หมด
พูดอย่างนี้เลย พอเข้ามาถึงในห้องนะฮะผู้ชายเสื้อขาวที่ชื่อธรรมนะฮะเขาเป็นเพื่อนพนักงานขายด้วยกันเนี่ย
เขาบอกว่ามาถึงเนี่ยนายสุพัฒน์ทำทีมาเป็นหาเรื่องเขาก่อนว่าเฮ้ยไปบอกผู้จัดการสาขาไปพูดเรื่องนี้อย่างนี้ได้ยังไง
ซึ่งคุณธรรมเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เราเมื่อวานเขาบอกว่าเขายังงงอยู่เลยว่าเรื่องอะไร
อยู่เหมือนมาเปิดที่เขาแล้วเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าพูดถึงเรื่องอะไร
แล้วพอมาหาเรื่องเขาเสร็จปุ๊บพุ่งไปหานายฮาริสผู้ตายเลย
ชกไปต่อยไปอะไรเขาแล้วก็ไปยิงเขา
ตอนแรกเขายังพยายามไปห้ามอยู่อะใช่ค่ะแล้วสุดท้ายก็ยิงฮะก็จนทีนี้ก็วุ่นวายเลย
สำหรับ นายฮาริสนะครับนางสาวธิดารัฐที่ เปิดเผยกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่า ถ้าพูดถึงการทำงานตอนนี้นะถือว่าทำงานได้ดีมาก หลังจากเข้ามาเป็น ผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ที่แล้วตอนนี้เป็นหัวหน้าเซลล์แล้วก็ยอดขายก็ดีมาก
จนมีข่าวว่าสามีเธอ กำลังถูกเสนอชื่อให้เลื่อนขั้นไปเป็นผู้จัดการสาขา
แต่ไม่ใช่สาขาที่เกิดเหตุนะเป็นสาขาในเครือ
แต่สาขาที่มีข่าวว่าสามีเธอจะได้ขึ้นไปเป็นผู้จัดการเนี่ยนะ
โอ้โหคุณอรัชพร มันบังเอิญว่าเป็นตำแหน่งผู้จัดการสาขาที่เพื่อนของนายสุพัฒน์ ผู้ต้องหาเนี่ย

ก็เลยไม่รู้ว่า พอมีข่าวนี้เนี่ย มันจะเป็นมูลเหตุทำให้ผู้จัดการสาขาแห่งนั้น
ที่เป็นคนสนิทเป็นเพื่อนสนิทกับนายสุพัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ย
เขามาคุยมาเล่าหรือมาบอกอะไรกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อะ
อาจจะเลยยิ่งเพิ่มมูลเหตุทำให้นายสุพัฒน์เนี่ยมาหาเรื่อง
แล้วสุดท้ายก็มายิงสามีเธอตายหรือเปล่า

ไม่เคยเข้าประชุมเลยแล้วแต่ว่ามีวันนั้นนะคะเขาโทร
เขาน่าจะโทรมาที่ผู้จัดการที่ก้อยได้ยินมานะว่าผมขอเข้าประชุมนะ
ทีนี้ผู้จัดการเขาก็เหมือนว่าก็เริ่มสงสัยแล้วว่าต้องมีอะไรแน่
เพราะว่าอีกอย่างคือเขาไปพูดเหมือนไปคุยกับเจ้านายอะ
ประมาณว่าผมบอกไว้ก่อนนะผมยิงตายหมดแหละ
อ่าประมาณนี้แล้วเราก็ได้ยินด้วยคำนี้คือเราได้ยิน

อ่าแต่จริงหลักคือเขาจะมาทำร้ายแฟนเรานี่แหละ

แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาไปรู้เรื่องของคนชื่อพี่ธรรมสุธรรม
ว่าเอาเรื่องเขาไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็เลยเหมือนว่าตบ
ตบที่หน้าตบที่อะไรอย่างเงี้ยอะสองทีก็คือไม่เท่าไหร่
พอทีที่สามคือแฟนเราปัด คือไม่ให้ทำ
อ่าบอกว่าเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอเฮ้ยอะไรอะไรปุ๊บ
มันก็ชี้หน้าด่าเลยด่าแฟนเราว่า ไอ้หน้าตัวเมีย
ไอ้ขอทานสามแยกก็จับแล้วผู้ชายอะค่ะ
ศักดิ์ศรีใช่ไหมเขาก็ต้องแบบว่าสู้
อะพอสู้กันไปสู้กันมาเหมือนยื้อกันไปยื้อกันมาปุ๊บ
พอไปจนมุมตามคลิปอะค่ะที่มันไปอยู่มุมกระจกปุ๊บ
เขาก็ชักปืนเหมือนว่าใส่มาในท้องแล้วก็ยิง
คือเหมือนกับว่ามีคนแบบพูดไว้ว่าอาจจะได้ขึ้นเป็นผู้การ
แต่เรื่องนั้นนะคือมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วอ่าไม่เกี่ยวหรอก เพราะเห็นกระแสกระแสที่ทำบอกว่าอาจจะอาจจะได้ไปเป็นผู้ อ่าอาจจะใช่ใช่ใช่ อืมนี่ฮะแต่ ภรรยาของผู้ตายก็ยังเชื่อว่าการจะขึ้นตำแหน่งผู้จัดการก็ไม่น่าจะเกี่ยว นะแต่มันอาจจะมีมูลเหตุหลายอย่างปนๆกันไป ค่ะ เธอก็พยายามให้ข้อมูล
มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะสามารถหามูลเหตุจูงใจที่แท้จริงได้ เพราะว่าในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยมาถึงเนี่ย
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ไปกันไปห้าม ก็เลยมาต่อที่สามีเธอ แล้วมันก็มีหลายเรื่องหลายราว แล้วใครจะไปรู้ว่านายสุพัฒน์พกปืนมา ก็ชักปืนออกมาแล้วยิงใส่สามี ของคุณธิดารัตน์เขาเลย ส่วนผู้ชายเสื้อขาวในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับที่ชื่อว่าธรรมหรือว่าสุธรรมเนี่ยนะฮะ เไปห้ามไปช่วย ค่ะ อืมค่ะ อืมปิดเผยกับเรานะครับ บอกว่าการยิงกันเสียชีวิตในครั้งนี้ยืนยัน
ว่าปมแย่งลูกค้าในอดีตไม่ใช่สาเหตุหลัก เพราะว่าความจริงแล้วผู้ต้องหากับผู้ตายก็ทำงานต่างกัน นะอย่างผู้ตายเนี่ยเขาจะเน้นขายที่โชว์รูมส่วนผู้ต้องหาจะเน้นคือไปขายลูกค้าข้างนอก จะมาโชว์รูมก็เฉพาะเวลาค่ะ อืม ที่จะต้องมาเตรียมรถให้กับลูกค้าที่ต้องส่งมอบรถเท่านั้น ก็คือพื้นที่การขายก็คนละพื้นที่กันละ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้ละ
กับการครับคนก่อเหตุนิสัยยังไงครับ
พัฒน์เขาจะเงียบ ไม่ไม่ส่งเสียงใคร

ตัดประเด็นพวกนี้ไปได้เลยเรื่องแข่งกันขายยอดขายตัดไปได้เลย

ประชุมไม่เข้าอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่เข้าอยู่แล้วเข้านานๆจะเข้าที
พี่พัฒน์นี่ถือว่าเข้าข่าย top sales ไหมฮะ เข้า

ตัวพี่พี่เอ็ดก็ด้วยไหม ด้วยด้วย
อ๋อเป็น top sales ทั้งคู่ ทั้งคู่แต่แต่เรื่องเนี้ยเรื่องตัวเลขมันไม่ไม่ได้แข่งกันอยู่แล้ว

เราได้คุยกับคุณแม่ของนายฮาริสผู้ตายนะครับ
คุณแม่บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายสุพัฒน์นี่โหดเยี่ยมอมหิตมาก
โดยเฉพาะตอนที่ลูกชายถูกยิงล้มลงไปแล้ว
ยังไปกระทืบต่อยังไปทำร้ายซ้ำอีก
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
โอ้โหรับไม่ได้มันทารุณจริง
ตายแล้วมันยังมากระทืบลูกตาแตกสองข้างเลยดูดิ

มันยังเอาปืนตีลูกตากระทืบหน้าเขาอีก

อยากจะถามมันอยากจะเจอมันทำไมทำถึงขนาดนี้

ถ้าใครไปทำกับพ่อแม่พี่น้องลูกมันแล้วเป็นยังไง

โอ้โหเราเลี้ยงมาดูไม่ได้เลย
นี่แค่คืนเดียวเป็นอย่างนี้เลยหน้าเละเลยสิบเก้า

หลังจากเขาไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะคะ
เขาก็มาซื้อข้าวสารเรียนได้เห็นก็เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจสพเมืองนครปฐมนำตัวนายสุพัฒน์ผู้ต้องหา
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับ

มีรายงานว่าชุดสืบสวนสพมนครปฐม
กำลังตรวจสอบเส้นทางความเชื่อมโยง
ผู้จัดการสาขาอีกสาขาหนึ่งที่ผู้ตายกำลังจะไปรับตำแหน่งแทนเนี่ย
ซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ต้องหา
ว่ามันจะมีมูลเหตุอะไรยังไงหรือไม่

เพราะว่าตามสำนวนคดีแล้วยังไง
ตำรวจก็ต้องหามูลเหตุแห่งการก่อเหตุตรงนี้ด้วย